มาต่อกันเรื่องนี้คุณผู้ชมเห็นด้านหลังเราไหมคะ

พี่มต้นมสองมสามจับน้องป
ปสองอะเจ็ดแปดขวบนะนะเอาไปกดน้ำ ครับ
แล้วมีคนที่เขาผ่านไปมาคุณผู้ชมเขาถ่ายภาพนี้เก็บไว้ได้ลองดูดิ
โอ้โหเรื่องนี้เนี่ยสะเทือนสังคมนะ
คุณผู้ชมฮะเด็กลงโทษกันแบบนี้นะฮะ
เกิดอะไรขึ้นภาพนี้นะคะเป็นเด็กมต้นค่ะสามคน
จับน้องยังตัวเล็กอยู่เลยวัยประถมกดน้ำที่ท่าน้ำ
แล้วมีลักษณะใบหน้านะเขาบอกว่ายิ้มแย้มหัวเราะกัน
ตอนขณะที่น้องคนนั้นเนี่ยตกใจร้องไห้ด้วยนะคะมีอาการสำลักน้ำ
แล้วภาพเนี่ยถูกถ่ายโดยพี่ที่ชื่อว่าคุณวรวุฒิวรมงคลชัย
เขาก็เอาภาพที่ถ่ายได้ไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ก แล้วระบุข้อความไว้แบบนี้ว่า ครับ
ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครูบาอาจารย์ช่วยตรวจสอบกรณีนี้หน่อยนะครับ
นักเรียนชั้นปหนึ่งโดนรุ่นพี่ชั้นมสองมสามรุมทำร้ายร่างกาย
เล่นกันแรงเหตุเกิดที่โรงเรียนย่านพระสมุทรเจดี
ผู้ปกครองกลัวเรื่องจะเงียบก็เลยทักมาขอความช่วยเหลือ
ลงบันทึกประจำวันเรียบร้อย
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งงงนะเพราะว่าในโพสต์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นน้องป๑
แต่ทีนี้ทีมข่าวตรวจสอบแล้วพ่อของเด็กบอกว่าเด็กคนนี้อยู่ป
ใช่แล้วค่ะทีนี้คุณกันจอมพลังค่ะก็มีการรีโพสต์นี้
ด้วยว่าอย่าไปรังแก่คนที่อ่อนแอกว่า
ทีมข่าวเราค่ะไปเจอค่ะผู้ปกครองของน้องมอสนะคะ
หรือว่าคุณพ่อนายประนดขมสิริอายุสามสิบสองปี
เขาเล่าแบบนี้ว่าเนี่ยน้องมอสอายุแปดขวบอยู่ชั้นปสองที่ถูกทำร้ายเนี่ยนะคะ
คือวันเกิดเหตุน้องเขาไปเจอเนี่ยกับรุ่นพี่มสามโรงเรียนเดียวกันสองคน
แล้วก็มีอีกมสองด้วยที่อยู่ต่างโรงเรียนอีกหนึ่งคน
เขาบอกว่าเหมือนกับมีการพูดจากันไม่เข้าหูคุยกันไปคุยกันมา
แล้วเขาว่าว่าใจจำนวนนี้บอกว่าน้องมอสไปด่ากลับเขาด้วยถ้อยคำหยาบคาย
แล้วรุ่นพี่ก็เลยออกอุบายชวนน้องไปตรงโป๊ะเรือที่คุณผู้ชมเห็น
ตรงนั้นน่ะนะคะมันมีแท่นปูนกว้างสักประมาณหนึ่งเมตร
แล้วกดน้องเนี่ยลงไปในน้ำ น้องตอนแรกไม่ไปแต่ถูกดึงคอเสื้อแล้วลากไป ครับ
จับแขนน้องสองข้างอีกคนนึงกดหัวน้องจมลงไปเกือบถึงคาง
ก่อนที่กลุ่มรุ่นพี่จะเดินจากไปส่วนน้องมอสกลัวแล้วร้องไห้
แล้วสุดท้ายก็มีผู้ใหญ่มาเดินมารับน้องนะคะ
พี่เขาเหมือนจับมือผมไพ่หลังเลย
แล้วก็กดหน้าผมลงไปในน้ำเลยนะฮะ

พอรู้เรื่องเสร็จว่าลูกโดนแบบนี้นะคะ
มีลูกชายคนโตส่งรูปไปให้ดูเห็นรูปรีบ
ไปแจ้งความที่สพพระสมุทรเจดีเลย

เขาบอกว่ามีข้อความแชทเนี่ยมันเด้งเข้ามาที่โทรศัพท์
แล้วใช้ชื่อว่าโฟลกทักมาว่าเป็นคนที่อยู่ในภาพ
เข้ามาอ้างกับพ่อแบบนี้ว่าก็น้องมอสไปด่าเขาก่อน
ทำให้เขาทนไม่ไหวเลยจับน้องเนี่ยไปทำแบบนั้นอย่างที่เห็นในภาพ
แล้วตอนนี้เขาก็ยอมรับว่าเขาเสียใจก็
ก็บอกว่าไม่อยากจะกล่าวโทษอะไรมากมาย
ก็ถือว่าเด็กที่ทำก็ถือว่ายังเป็นเยาวชนอยู่
น้องก็ยอมรับด้วยคือพ่อก็บอกว่าลูกก็ยอมรับแหละว่า
ก็ผมก็ไปต่อว่ารุ่นพี่จริง

ก็เสียใจนะกับการกระทำของเด็กพวกนั้นน่ะถามผมโกรธไหมผมก็โกรธนิดนึงแหละ แต่ก็ไม่อยากเอาโทษอะไรมากมายเพราะเป็นเยาวชนอยู่ครับถามเขาว่าอ๋อหนูเขาบอกว่าหนูแค่ไปด่าเขา ไปว่าเขาเฉยๆเขาเลยทำ แต่ถ้าเด็กอะถ้าคนโตไม่มาแย่ก่อนเด็กอายุเขาเนี่ยตัวเขาเนี่ยคงไม่ไปด่าหรอกครับ เพราะรุ่นพี่แก่กว่ามันก็ต้องมีความกลัวบ้างแหละครับเป็นเด็ก

แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครทักมาหาผมสักคนเลย

พ่อแม่เขายังไม่มาทักไม่มาสนใจอะไรเลยตอนนี้
คุณผู้ชมฮะเชื่อไหมว่าแชทที่เด็กส่งมาหาพ่อ
มีข้อความว่ายังไงบ้างนะฮะ
แชทบางส่วนเนี่ยคือเด็กที่ส่งมาหาพ่อของน้องมอสเนี่ย
บอกว่าผมเองครับเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์

เขาก็บอกว่าผมคือคนเสื้อขาวครับ
ขอโทรหาพ่อได้ไหมพ่อบอกไม่สะดวก
และเด็กก็บอกว่างั้นผมจะอธิบายยังไงล่ะครับ

เพราะว่าพ่อแจ้งความไว้แล้วหนูเอ้ยพ่อก็บอกแบบนี้
และตัวเด็กคนนั้นเด็กเสื้อขาวที่อยู่ในภาพนิ่ง
ก็บอกว่าผมขอโทษด้วยครับพ่อ
ผมทำไปเพราะความสนุก ผมไม่ได้กดหัวน้องเลยนะครับ
ผมไม่รู้ว่าพ่อจะรับหรือเปล่าแต่ผมขอโทษนะครับ
นี่คือแชทที่เด็กแชทมาหาพ่อของน้องมอสนะคุณ
ค่ะ ทีนี้ความคืบหน้าล่าสุดช่วงสายนะคะคุณผู้ชมคะ
ที่ผ่านมาเนี่ยคุณกันจอมพลังค่ะเดินทางไปแล้วนะคะ
มีการพูดคุยกับผู้ปกครองของคู่กรณีแล้ว

ก็รับรู้รับทราบพฤติกรรมของลูก
แล้วก็ทำข้อตกลงว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกค่ะ

มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กสำหรับผู้ใหญ่นะครับ
แต่มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเด็กนะฮะเรื่องเขา
หลายท่านอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องของเด็กทะเลาะกัน

ผมมองว่าเรื่องนี้มันคือปัญหาทางสังคมนะครับ
คือเรื่องนี้มันเป็นพฤติกรรมที่รุนแรงเกินเด็ก
วันนี้ก็เลยต้องเรียกทั้งสองฝ่ายมาคุยนะครับ

แล้วก็ให้น้องเนี่ยกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ
เพราะว่าตอนนี้คุณพ่อห่วง ว่าน้องไปโรงเรียนจะโดนแกล้งไหม
น้องอยู่บ้านจะโดนรังแก่แบบนี้อีกไหมนะครับ
วันนี้เลยเลือกที่จะ มาคุยกับทางคู่กรณีให้หยุดนะครับ
แล้วก็ทำข้อตกลงว่าไม่ทำแบบนี้อีกนะครับ

ตอนนี้น้องมีอาการปวดหัวไม่สบาย
ก็ไม่ได้อยากเอาความใดกับตัวเด็กผู้ก่อเหตุนะคะ

แต่ก็อยากคุยกับตัวกลุ่มผู้ปกครองของคู่กรณีเท่านั้นค่ะ เจอก็คุยกับเขามากกว่าตอนนี้ครับ ผมก็ไม่อยากเอาความ
ครับเพราะเป็นเด็ก ทั้งสามคนเดี๋ยวมันจะเสีย
เปล่า ผมอยากเจอเจอแล้วก็คุยกับเขามากกว่าตอนนี้ครับแต่ถามว่าให้เขาไปสอนลูกเขาก็ดีเหมือนกันนะครับว่าอย่าไปรังแกคนอื่นเขาลูกคนอื่นเขา ตอนแรกแรกแรกหยุดเรียนวันหนึ่งครับเพราะไม่สบายไม่สบายเลยแล้วก็วันนี้ก็เลยให้หยุดต่อเพราะต้องไปตรวจร่างกายครับ อืมอืมอืม อาการน้องเป็นยังไงเห็นบอกว่า
ทีนี้ถามว่าคู่กรณีกับผู้ปกครองเดินทางมาเหมือนกันนะ
ก็มาพูดคุยเนี่ยกับพ่อของน้องมอสนะคะ

ก็มีการทั้งน้องมอสกับตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุ
บอกว่ากอดคอจับมือกันขอโทษขอโพยกันด้วยนะ

เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเดินทางมาพบกับทางด้านของพ่อของน้องมอสในช่วงบ่าย
ก็แน่นอนค่ะก็ถ้าเกิดว่าจบกันด้วยดีแบบนี้